ช่วงตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดกันดีกว่าไปเช็คราคาสินค้ากันนะคะวันนี้มีราคาปรับเปลี่ยนด้วยนะจ๊ะ
ไปดูราคาเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงปรับลดลงมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้า บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักกันหน่อยผักกัดขาววันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ผักชีไทย หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้อยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้า